อันนี้คือเข้าที่เลยใช่ไหมครับ

เดือนได้ไหม เดือน คือ ตอนนี้เราเพิ่งจะทำได้ประมาณหนึ่งเดือน

พี่ก็บอกว่ามีคนแบบอยากเห็นเยอะมากนะครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆมันยังไม่ค่อยพร้อมหรอก
ฮะ อ่าเพราะว่าปกติเนี่ยจมูกคนเราเนี่ยนะฮะมันจะเข้าที่เนี่ยประมาณ สามถึงห้า เดือน อื
มันจะดีขึ้นอีก แต่ตอนนี้เองเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว

ก็แล้วแต่พี่ก๊อฟสะดวกยังไงก็ได้

เอาจริงๆอะส่วนตัวตัวเองอึดอัดไง
นี่มันแบบโอ้ต้องมาคอยหลบคอยระวังว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบว่าเออหมอมันก็พอได้นะเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ไม่ใช่อะไรยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเอาล่ะประมาณนี้แหละ
แต่เดี๋ยวก็อีกสักสองเดือนมันก็จะดีกว่านี้นะ
เออประมาณเนี้ย อะย้อนกลับ
มาหลายเหตุผลก่อนนะ อันนี้ต้องเล่าก่อนว่าคือเหตุผลแรกเลยเนี่ย
คือว่าคือบ้านพี่เนี่ยเป็นคนจมูกไม่ใหญ่
บ้านพี่อะจมูกเล็กจมูกแม่พี่สวยจมูกพี่ชายพี่ก็สวย
จมูกพ่อพี่ก็สวยแต่ว่าทีนี้เนี่ยไม่รู้
มันจะพัดจะผูไงของพี่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ

แต่ว่าเมื่อสักประมาณสัก เอ่อแปดปีอะประมาณนี้เจ็ดแปดปีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆพี่นีโน่มาทัก
พี่โน่ทักก๊อฟมึงรู้ไหมจมูกมึงใหญ่ขึ้น
เราก็เฮ้ยพี่บ้าบอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย

จริงแล้วอะเพราะเราก็ไม่มีพระเอกอะถูกป่ะแต่เราก็แบบว่า
เออก็ก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยจนมันก็เหมือนเวลาออกทีวี
เริ่มมีคนล้อเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มว่าเอ้ยสงสัยมันใหญ่จริงๆเว้ย
เพราะว่าคนเริ่มสังเกตมากขึ้น จนประมาณสองปีที่แล้ว อยู่ๆ
แม่ก็ส่งไลน์มาหา แม่บอกว่าก๊อฟไปทำจมูกก็ดีนะลูก แม่ทัก แม่บอกเองเลย
เองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแม่ทักแสดงว่าเอาจริงแล้ว
โดย inner แม่ไม่ค่อย happy ว่ะ นึกออกไหมคือคนเป็นแม่
นี่คือแบบเราต้องเปิดใจกันนะว่าว่าคือคนเป็นแม่หรือคน
ที่เป็นพี่ชายพี่หรือภรรยาพี่เองอะเอาจริงเวลาเราไปออก
ทีวีเราก็สนุกสนานตลกเฮฮาแหละแต่ว่าลึกๆเขาอาจจะ
แบบ เข้าใจ feel มากคือแบบอ้าวมีคนล้อลูกฉันว่ะเออเราถึง
ได้เริ่มมาสะกิดว่าวิอ๋อลึกๆแล้วแม่ก็ไม่ค่อย happy ว่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อมันแบบ ถ้าเกิดแม่รู้สึกขนาดนี้ เรา
ก็เราเองก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็
อีกมุม เออ อีกอีกมุมหนึ่งก็คือเราเราก็เวลาเราแสดงละครหรืออะไร
อย่างเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกว่ามันมันกวนเฟรม บางเฟรม
เช่นมันเป็นฉากที่เราเล่นจริงจังมาก ฉากซีเรียสฉากร้อง
ไห้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบางทีจมูกมันกวนการแสดงเรา
หนึ่งละ สองคือมันไม่ได้กวนแค่การแสดงของเรา มันกวนการ
แสดงคนอื่นด้วยนึกออกป่ะเวลาเราเล่นเนี่ยพวกนี้คือมันจะมีพระเอกนางเอกหรือใคร
แสดงของคนอื่น บางคนเขาก็จ้องแต่จะขำจมูกเราไง เรา
ถึงขั้นนี้แล้วก็ เอาทำเลยแล้วกันก็ทำเลย
มันจังหวะโควิดด้วยมันหยุดหลายวันด้วยเนาะ
แล้วก็ เอ่อ มีบางคนมาทักบอกว่าทำไมอยากเด็กลงเหรออะไรอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยขอบอกเลยนะครับว่าคนที่คิดอย่างเงี้ยคืออคติกับผมเหลือเกิน
คือคุณไม่รู้หรอกผมอายุห้าสิบแล้วนะ คนยังทักว่าสามสิบกว่าเนี่ย
คือหน้ามันเด็กอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยจะบอกว่าการที่ทำจมูก
นึกออกไหมการทำจมูกแล้วจะบอกอยากให้หน้าเด็กลง
มันไม่ได้ช่วยอะไรผมขึ้นมาเลยเพราะว่าผมก็ทุกวันนี้ห้าสิบแล้ว
คนก็ยังไม่รู้คนก็รู้ว่าสามสิบกว่าๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือห้าสิบแล้วฮะแต่ว่าคือเราทำเพื่อให้มันเหมาะสมกับใบหน้าเฉย
แล้วก็เพื่อให้ที่บ้านสบายใจ แล้วก็เพื่อให้มันในการทำงานต่อไป
ในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะได้แบบว่าโอเคไม่ต้องมีอะไรมา
เป็นอุปสรรคในการแสดงเยอะมากเท่าไหร่ อืม ตัดสินใจ นานไหมคะไอตอนนั้นไอตอนนั้นที่จมูกมันบวมมันบวมเพราะ
ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกแต่หมอบอกมันมีอะไรนะ
หมอมันเป็น ครับ ขออนุญาตถอดแป๊บนึงครับ ก็จริงๆเนี่ย
มันเป็นไปได้ครับสำหรับคนที่ถึงแม้ว่าจมูกเราหยุดเติบโตตั้งแต่
วัยรุ่นเนี่ย แต่หน้าคนเราเปลี่ยนตลอดเรา สังเกตว่าเราย้อนกลับไปดูฮะ อืม
รูปตอนเราสามสิบตอนเรายี่สิบหน้าเราเปลี่ยนจมูกก็เหมือนกันมันโตขึ้นได้
ด้วย เนื้อที่มันใหญ่ขึ้นของพี่ก๊อฟผมไปเห็นเลยภาพในอดีต อืม
พี่ก๊อฟในจมูกเล็กแล้วมันโตขึ้นจริงอ่าแล้ว มันก็เป็นปัญหาจริง อืม
ว่ามันแบบคับขึ้นเรื่อยๆคับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยควรที่จะ
ต้องไปลดขนาดมันหน่อย อ่า ครับ แล้วก็ไม่เกี่ยว อื ม มันเกี่ยวกับเราแคะไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่แต่มันมันมีบ้างตรงที่ว่าถ้าเราแคะในรูมันใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นได้ เอ
แต่มันไม่ได้ทำให้เนื้อโตนะแต่เนื้อของพี่ก๊อฟเนี่ยโตแล้ว part จมูกของพี่ part ล่างเนี่ย
มันโตแล้วมีเนื้อเยอะมากใหญ่มากเลยต้องบอกว่าเป็นงาน challenge ของผมจริงที่จะทำให้มันเรียวเล็กลงและได้สัดส่วนขึ้น อืม คือแสดงว่า ถ้าไม่ทำมันก็จะยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆโอกาส อ่า
มีโอกาสครับหรือหลังจากนี้เองสมมุติถ้าพี่ก๊อฟวัยผ่านไปมันอาจจะโตขึ้นอีกก็ได้นะฮะ
เนื้อเยอะเกิน อ่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วก็เทคนิค
เพราะว่าปกติผมก็ทำจมูกทรงทั้งผู้ชายผู้หญิงได้อยู่แล้ว
การดีไซน์คนละทรงของพี่ก๊อฟผมต้องทำทรงผู้ชาย
แต่จมูกที่แบนทำให้โด่งง่ายมาก
ต้องบอกเลยว่าง่ายมากดีไซน์ได้หมดจะ slope หวานโด่งปลายเรียวได้หมด
แต่ของพี่ก๊อฟคือต้นทุนมาเยอะ ก็คือเนื้อใน part ล่างนี่มันใหญ่มาก
แล้วก็ตรงหัวตาพี่ก๊อฟไม่มีสันนะฮะถ้าดู รูปหน่อยไหมพี่ อืม

อันนี้ถ้าเรามองเรามองด้านข้างเนี่ยนะฮะก็ตรงสันเนี่ยนะฮะพี่ก๊อฟไม่มี
แต่ขณะที่ตรงปลายนะฮะของพี่ก๊อฟเนี่ยเนื้อเยอะ อ่า

พอมันใหญ่ปุ๊บยิ่งเวลายิ้มพี่ก๊อฟยิ่งใหญ่เนี่ย
เราไปทำให้มันเล็กลงไม่ได้มากนะฮะ
ไปขูดไปอะไรก็ไม่ได้ มันต้องอยู่ที่การดีไซน์ซิลิโคน
ให้เหมาะสมยกปลายขึ้นแล้วก็ตรงหัวตาเนี่ย
เพื่อให้ปลายกับตรงเนี้ยมันเป็นจมูกอันเดียวกัน และออกมาแล้วเหมือนไม่ได้เสริม อ่ามันจะดู เนียนกว่าธรรมชาตินะฮะมันก็ก็จะทำให้ไม่เหมือนเป็นไม้ตีกลองที่ตอนนี้เป็นแท่งๆมาเตี้ยๆพอมาโด่งปุ๊บเป็นแท่ง อืมอืม
แล้วตรงนี้เป็นลูก แล้ว ก็ลดขนาดเนื้อตรงนี้ อ่า

มันจะกว้างค่อนข้างเยอะค่อน ข้างเยอะนะฮะ ฮะ
แต่เราต้องลดขนาดมันลงและพยายามเย็บฐานให้มันบางลงนิดหนึ่ง
อ่าเราอาจจะช่วยได้ประมาณนี้แล้วก็รอดูว่ายุบบวมมันจะได้แค่ไหน
แต่โจทย์สำคัญของพี่ก๊อฟก็คือว่าพี่ก๊อฟมาบอกผมว่า
ต้องไม่เสียความเป็นตัวตน ต้องไม่เสีย character
ผมก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดูโอเคลงตัว
ในหน้าพี่ก๊อฟแบบที่ยังเป็นตัวตนพี่ก๊อฟอยู่
ใช่ เพราะว่าบอกหมอว่าถ้าหากว่าหน้าเราเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ยอ่า
เราก็จะขอผ่าหน้าหมอบ้าง

ก็มีมีเอ่อตรงติ่งปากครับเมื่อ ก่อนเนี่ยคือครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแฟนละครกันจริงๆจะเห็นตลอดว่าคือ
ผมเป็นคนมีติ่งปากตรง นี้เพ่ ราะ ว่าเพราะว่าเอ่อตอนเด็กๆเนี่ยซน ใช ใช่
แม่บอกซนแล้วก็ปากเนี่ยไปกระแทกหัวเตียง

แม่กลัวเจ็บแม่ก็เลยไม่ได้พาไปเย็บตอนเด็ก

ก็เลยเป็นก้อนเนื้อติ่งๆอยู่ตรง ปาก เนี่ย
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่อยู่อยู่ตลอดเวลา
คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าอะไหนๆทำจมูกแล้วพี่ก๊อฟ

เราก็เลยถามหมอว่าเออเจ็บเท่ากันไหมล่ะ
หมอบอกว่าเออพอๆกัน

ก็เลย ทำก็เลยทำแล้วคือ มันไหนๆก็เจ็บแล้วอะฮะ ครับ

แล้วก็คือคือผมว่าไอ้ตรงปากมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของ ของตัวเองด้วยนะ
คือเวลาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เวลาจะยิ้มแต่คือคนสังเกตอะ

คนชอบถามว่าพี่ก๊อฟทำไมชอบถ่ายรูปนี้

มีติ่งปากเวลาจะยิ้มแบบ

เวลาถ่ายรูปมันก็เลยต้องอย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวต้องไปหัดอีกเออเพราะเราก็ยังชินกับการ

สามารถฝึกยิ้มได้ของพี่ก๊อฟก็จะมีปัญหาเรื่องแผลเป็น

ปากเมื่อก่อนผมดูละครพี่อะผมจะเห็นเลยพี่จะมีติ่งแ
ถังซ้ายเนี่ยมันจะใหญ่กว่าขวา ซึ่งมันไม่เท่ากัน
ปากกระจับ แต่กระจับแบบที่เรียกว่ากระจับธรรมชาติอืม
คือไม่ใช่กระจับแบบเฟกออกมาแล้วดูรู้ว่าทำ
สมมุติถ้าเราสังเกตแบบปากณเดชน์หรือปากมาริโออะไรเงี้ย
เขาจะมีนิดๆอ่าเราทำแค่นั้นพอให้มันดูธรรมชาติเหมือนกับว่า
เวลาเราหุบปากแล้วเนี่ยมันเหมือนยิ้มหน่อยๆ
มันจะดูมีเสน่ห์ขึ้นทั้งนั้นที่เราไม่ได้ยิ้ม

ซึ่งแน่นอน ตอนที่ผ่าก็บอกหมอเหมือนกัน แก้
ว่ายังไงก็ตามอย่าให้หล่อกว่าณเดชน์กับมาริโอ

พี่ไม่สามารถแย่งงานน้องได้

พี่ก็บอกหมอเอาเบาๆเบาๆ เบาได้เบาประมาณนี้ ครับผม ถามพี่พี่โอเคนะตอนนี้พี่แค่รอดูว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนมันมันจะลีนไปแค่ไหนแค่นั้น ฮะ ฮะฮะครับ พอใจไหมคะพี่บอส
อย่างอย่างจมูกเนี่ยคือมันมันเล็กลงแล้ว

เราจะรอดูว่ามันลีนไปแค่ไหนเท่านั้น

ถ้าเฉพาะจมูกหน้าอย่างเดียว ผมดูทั้งหมดสัดส่วนหน้ามันต้องเป็นหนึ่ง

เราจะสังเกตเวลาพี่ก๊อฟยิ้มพี่ก๊อฟชอบอ้าปาก

ทีนี้เวลาหุบปากเนี่ยถ้าสังเกตรูปดีๆเนี่ย
พี่ก๊อฟจะมีขากรรไกรล่างที่ค่อนข้างจะเล็ก

การเสริมคางผู้ชายควรจะเสริมให้ดูเป็นธรรมชาติ

ดูเติมมาข้างหน้าขึ้น แล้วก็ดูเต็มขึ้น

และมองมุมเฉียงมุมข้ามก็จะดูดีขึ้นด้วย

หายเร็วทำแล้วหายเร็วแล้วเราทำให้เป็นธรรมชาติได้คน

ถ้าสังเกตนะตอนนี้ก็จะไม่รู้ว่าเสริมคาง
อ่าแต่ถ้าเราไปดูรูปเก่าเราจะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะ

แล้วก็สัดส่วนของหน้าเนี่ยมันดูมันดูโอเคขึ้น

ก็คือทำ สรุปตอนนี้ทำอะไรบ้างครับทำจมูกปีก จมูก

แล้วที่ตัดปีกคือแบบว่าต้องบอกว่าต้องชมหมอเขานะ

คือพอเราออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บเขาก็
เอารูปเนื้อที่ตัดมาให้เราดูเลย

อะไรเงี้ยเราก็เห็น ระหว่างทำมีความกลัวเกิด

น้องเอ้ย คือ คืออย่างนี้คือ กลัวอะไรครับผม

นี่มันอยู่หน้าพี่อะแล้วแบบว่าไม่มีการวางยาสลบอะเข้าใจป่ะ
มันคือยาชาเว้ยแล้วคือเข้าไปแล้วคือแบบ
อืมนี่ไงที่กูเห็นในหนัง มีไฟไฟอย่างนี้ไง อืม
เออแล้วก็จะมีหมอมีพยาบาลอยู่รอบๆตัวกูไงอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีเออขอมีดหน่อยขอไอ้นั่นหน่อยขออะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
คือเราเสพเราเสพการผ่าทุกวินาที เพราะฉะนั้นคือ
อย่าถามว่ากลัว กลัวมาก และพร้อมที่จะเดินจากห้องผ่าตัดทุกวินาที
เพียงแต่ว่าณวินาทีที่หมอเริ่มกรีดลงมาแล้วเนี่ย คือเราแบบ
สิ่งเดียวที่มันคิดได้คือตายแล้วไปไหนแค่นั้นเอง
จริงๆพี่ก๊อฟใช่ ไม่มันไม่เจ็บหมอเขาฉีดยาชาแล้วเข้าใจป่ะ
แต่เราอะคิดของเราไปไหนตอนไหนแล้วไงเพราะเราเราไม่เคยผ่าอะไรอย่างนี้ไง
เพราะนั่นคือมันมันกลัวหมดแล้วคืออย่างเคสพี่เนี่ย
มันไม่ได้ผ่าแค่อย่างเดียวเข้าใจป่ะคือการลุ้นของพี่เนี่ย
คือนึกภาพตามก่อนนะเล่าแบบเร็วๆคือพี่ลุ้นการผ่าตัดจมูกนะ
ตัดปีกออกนะ ลุ้นในการเอาไอซิลิโคนเข้าดั้งนะ
พอจมูกเสร็จปุ๊บอะพี่ดันปวดฉี่ขึ้นมา
ต้องลุกไป ฉี่ พี่ ต้องลุกไปห้องน้ำแล้วพี่ต้อง พยายามสะกดตัวเองว่า อ่า
อย่ามองกระจก เข้าใจ feel ไหมกูอย่ามองกระจก
ถ้ากูมองกระจกกูจะไม่กล้ากลับเข้าไปอีก
พี่ต้องพยายามหลบหน้าหลบตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปฉี่ฉี่ฉี่ฉี่ฉี่แล้วพี่ก็ก้มหน้าก้มตาแล้วพี่ก็กลับเข้าไปใหม่เออเพราะคือแบบ
พี่ก๊อฟอยากให้หน้ามันดูเรียวเล็ก ผมก็เลยเติมฉีดเป็น botulinum toxin หรือโบท็อกที่เขาเรียกกันเติมที่กรามสองข้าง ตอนนี้จะเห็นว่ากรามพี่ก๊อฟในหน้ามันดูเรียวขึ้น อ่าหน้ามันดูเรียวขึ้นหน้ามันดูผอมลง ก็เลย สัดส่วนหน้าพี่อืมใช่ อืม
คิ้วกับตาค่อนข้างจะแคบ มันจะเล็กๆอยู่นะฮะ แล้วก็มีริ้วรอยเหมือนผมอะเวลาผมยิ้มผมมีตีนกา ผมก็จะฉีดโบท็อกซ์ตรงหางตา เพื่อทำให้หางตามีริ้วรอยลดลงเวลายิ้มเรามั่นใจขึ้น อันนี้ก็คือเป็นอีก
อันหนึ่งนะฮะที่ทำก็คือฉีดโบท็อกหางตาแล้วก็โบท็อกกรามเพื่อให้หน้าเรียว ครับ แต่ฉีดฉีดก็ไม่ได้ฉีดเยอะฉีด นิดเดียวเพราะว่าตอนฉีดเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ เราลงมาจากห้องผ่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วหมอก็บอกว่าเออฉีดโบท็อกหน่อยดีกว่านะ อ่า

มีบางคนที่แบบทักทักมาเลยขอบคุณมากๆเลย มีบางคนบอกว่าตายแล้วก๊อฟพี่ก๊อฟไปเอาจมูกออกบานแล้วมึงเดี๋ยวมึงจนแน่เราก็แบบเออโทษนะครับพี่ผมเห็นจมูกบานแม่งจนตั้งเยอะ
ตั้งแยะ มันก็ไม่ใช่ว่าจมูกบานมันจะจะรวยมันไม่มันมันไม่ใช่ทุกคนนึกออกป่ะมันอยู่ที่คุณทำมาหากินหรือเปล่า อย่างเราเราทำมาหาครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราเราเลี้ยงดูแม่มาตั้งแต่คุณพ่อเราเสียเพราะนั่นคือต่อให้จมูกเราเล็กลงจมูกเราบานไม่เกี่ยวถ้าผมเป็นคนขี้เกียจยังไงผมก็ก็จนอยู่ดีอะ แต่ผมก็ยังทำงานอยู่ทุก ใช่
คนเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าเบญจพลมันทำงานตลอดเวลา แล้วแต่ว่ามันจะทำอะไรเท่านั้นเองก็คือถ้าถาม
ผมผมไม่ได้ยึดตรงตรงนี้ แต่ว่าอะโอเค ถามว่า อ่า
ถามว่าเราอยากให้หน้าเดิมมันอยู่มากกว่าหรือเปล่า ประเด็นตรงนี้ อันนี้คือเราต้องการ เราต้อง
ให้ก๊อฟเบญจพลยังอยู่ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบทำเสร็จแล้วแบบเฮ้ยใครวะอย่างเงี้ยเออเราก็คงรับตัวเองไม่ได้
เหมือนกันไงว่าเอาแล้วรูปในอดีตของฉัน ละครที่ฉันเคยเล่นไว้ตั้งกี่สิบเรื่อง แล้วกูเป็นใครอย่างเงี้ยเออ อืมอืม
หน้าก๊อฟเบญจพลต้องยังอยู่นะเออเพียงแต่ว่าให้มันเปลี่ยนแปลง
ให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องโหงวเฮ้งนี่ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าอ่าผมเองก็เรียนโหงว อืม
ศาสตร์โหงวเฮ้งฮวงจุ้ยผมเรียนมาหมดละแล้วผมก็พยายามดีไซน์ให้โหงวเฮ้งมันดีขึ้นครับ
มาสองสามอาจารย์ไม่เหมือนกันเลยบางคนบอกว่าการทำศัลยกรรมเนี่ย
ถ้าโง่เฮงดีขึ้นโง่เฮงจะดีขึ้นตามอ่า บางอาจารย์บางท่านบอกว่าถ้าทำแล้วโง่เฮงดีขึ้นโง่เฮงไม่ดีขึ้นตาม อ่าแต่ถ้าทำเสียจะแย่ อ่ากับอีกอาจารย์หนึ่งบอกว่าถ้าทำโง่เฮงดีขึ้นมันก็ไม่ดีตาม อืม อืม อืม

ดมากับเราตั้งแต่ต้น เราไปทำศัลยกรรมอีกสิบหน้าโหงวเฮ้งเรายังเหมือนเดิม อ่าแต่ในในความเชื่อผมเนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อศรัทธาแต่ละคนแต่เราทำให้ภาพ อ่า
พรวมของโหงวเฮ้งมันไม่เสียก็พอละ อ่าให้ภาพรวมของหน้ามันดูโอเคขึ้นก็พอ อ๋อนี่แหละ ครับ โอ้ก็ต้องบอกว่างานพี่ก๊อฟเป็นงาน challenge มัน ครับ อันนี้ทำทั้งหมดใช้เวลา ตั้งแต่จมูกยันคาง ยันฉีดโบท็อกซ์
ยากหมดเลยด้วยโจทย์ทั้งหมดที่พูดมานะฮะจนพี่ก๊อฟต้องลุกไปฉี่หนึ่งรอบนะฮะเพราะว่าปวดฉี่ก็อะไปฉี่เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน้าใหม่ทำใหม่ ตอนทำจมูกผมใช้เวลาไปประมาณจมูกประมาณสองชั่วโมง กว่าๆนะฮะก็ แต่ ไปจัดการกับเนื้อทำให้เนื้อมันยืดขึ้นโด่งขึ้นแล้วทำให้ปลาย อืมได้ได้
เรียวดีไซน์ซิลิโคนเอากระดูกหลังหูมาเสริมปลายเพราะกระดูกหลังหูมาเสริมปลายจะทำให้ปลายดูมนมีเนื้อขึ้นโอกาสปลายบางใสทะลุในอนาคตลดลง อ่าแล้วก็ตกแต่งปีก อืม
นี่ผมก็ต้องดีไซน์ให้มันดูเหมาะและเย็บยังไงให้ฐาน
ปีกมันแคบ อ่าอันนี้ผมใช้เวลาไปประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆไหม ครับ

ละประมาณ สี่สิบ นาที โดยรวมก็ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่า ฉีดโบท็อกแป๊บเดียวครับโบท็อก
ประมาณสักเอ่อยี่สิบนาที โดยรวมก็ประมาณสักสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนาะประมาณนี้ครับ อืมประมาณนี้ค่าเสีย หายอย่า ไปรู้เลยจ้ะอย่าไปรู้ เลยจ้ะให้มันเป็นให้มันเป็นความลับให้มันเป็นความลับของโลกนี้ไป ถ้า ใครถ้าใครอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ให้โทรมา ที่ หมอพูดเบอร์ค่า เสียหาย อย่ารู้เลย ดีกว่าอย่ารู้ดีกว่าประมาณประมาณถ้าปกติถ้าเคสปกติอะไม่งั้นถามบอกพี่ หมอ เคส ปกติ ฮะ แคชเชียร์ แคชเชียร์
เร็ว ให้โทรมาที่ศูนย์อะไร ศูนย์แปดเก้า หกเก้าเก้าศูนย์หกหกหก โทร มาถามที่ เอ่อ
จะบอกทำไมไม่เอาเงินไปบริจาคโควิด พี่ก็จะบอกว่าพี่บริจาคไปเยอะแล้วน้องเอ้ย ต้องทำอีกกี่งานถึงจะได้คืนคะ อะไรนะครับ นี่ อ่าไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ยสุดยอด เพราะฉะนั้นจ้างนะครับตอนนี้
เพราะอย่างบางคนยังยึดติดว่าเอ้ยถ้าเป็น character เดิมหน้า เดิมก็จะจำได้ว่านี่คือก๊อฟ เบญจพลแต่พอหน้าใหม่ ชีวิตเปลี่ยน พี่เออ เออ เออ พี่ว่าพี่ต้องไม่พี่ต้องถามก่อนว่า

เพราะฉะนั้นคือเล่นไปคนมันก็จำได้อยู่ดีแหละ

คือก่อนที่เราจะไปทำอันนี้

แต่ในแง่ลบเราเตรียมใจไว้ขนาดไหน

กระแสในแง่ลบว่าทำทำไม ไม่ พี่

เพราะพี่ คือเอางี้ก่อน

ทุกวันนี้นะพี่พูดอย่างนี้เลยนะ ขนาดพี่เบิร์ดยังมี
คนไม่ชอบเลยถูกไหมณเดชน์ยังมีคนไม่ชอบเลย

ถูกป่ะเพราะเห็นคนอยากมีอยากได้เห็นแล้วอิจฉา
นอกจากอโหสิกรรมเขาเพราะคุณไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ

อยู่แล้ว แล้วคุณจะเอาเวลาไปไปเสียเวลาเพื่อให้เขาชอบคุณเหรอ?
คุณเอาเวลามาให้คนที่เขาชอบคุณดีกว่า
คนที่เขาไม่ชอบคุณอะยังไงเขาก็ไม่ชอบคุณ

คิดว่าลุคใหม่ของเราจะมีงานใหม่ๆเข้ามาไหมครับผม งานใหม่ๆถาม

ถ้าหากว่าหมอเขามีต่อขา
พี่ก็เชื่อว่าเดินแบบต้องเข้า ถูกไหม
เออเนี่ย พี่ ต้องยึดเรียก ว่างานขายหน้าตา

แต่หมอเติมขาไม่ได้

แต่ว่างานในวงการบันเทิงพี่ทำมาหมดแล้วอะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเหรอ
หรือถ้าถามว่ามีบทบาทใหม่ๆเข้ามาไหม

บทบาทส่วนใหญ่เล่นเป็นให้คนสนุกสนาน

แต่ถามว่าบทดราม่าบทซีเรียสเป็นผู้ร้าย

เพราะนั่นคือถามว่าจะมีอะไรมาใหม่ๆไหม

แต่พี่ต้องดูก่อนพี่ว่างหรือเปล่านะ พี่ก๊อฟหลังจากนี้อยากจะ
หลังจากนี้อะครับชีวิตยังเหมือนเดิมเลยครับ
พี่ก็กลับไปเล่นละคร
คือคงกลับมาเล่นละครเยอะขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า
เพราะว่าที่ผ่านมาเราเราก็เว้นจากละครไป

ยังมีคิดว่ายังมีตรงไหนที่ เราอยากจะ เติมไฟ อะไร อย่างเงี้ย ยังเออยังมีตรง ไหนที่แบบ ที่อยาก จะทำอีกอะไรเงี้ ยพี่ จุดไหนที่รู้สึกว่าเติม เต็มเติมเต็มความสุขในวัยห้าสิบของเราได้

คือว่าเมื่อเอ่ออาทิตย์ที่แล้ว

ว่าเออโอเคอะไรยังไงบ้างแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแผล

ก็จะมีเสียงเมียพี่โผล่เข้ามา

ก็แลกกันก็แลกกันอย่างอย่างน้อยทุกวันนี้ก่อนช่วงโควิดเราดูซีรีส์เกาหลีตลอด แลกกันคือ
เมียก็อยากมีผัวเป็นโอปป้า อ้าว กูอบแล้วตอนนี้กู
ก เขาเป็นยังไง บ้างถูกใจเขาไหมครับ จ๋า

อ่า ได้ผัวใหม่เนาะ ได้ผมไหม เนี่ยค่ะ ดู
ดูซีรีส์เกาหลีนะ อุ้ยไอคนนี้ก็หล่อ ไอคนนั้นก็ดีนะ
อันดับแรกเลยคือเรื่องการเตรียมใจ อันนี้คือสำคัญมากเลย
รอให้มันพร้อมจริงๆแล้วค่อยทำ

แต่ว่าลูกคนนั้นอะมันกลายเป็นตัวคุณเอง
คุณต้องดูแลตัวเองทุกวินาที
ตั้งแต่คุณตื่นนอนมาปุ๊บ

มีโอกาสฉีกหรือปริได้

ว่ามันแบบหลังจากศัลยกรรมแล้ว
หรือก่อนศัลยกรรมคุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง

ห้ามทานวิตามินกี่วันอะไรพวกเนี้ย

มันเป็นความรู้ใหม่ที่เราก็ไม่เคยรู้ไง
ว่าอ้าวหลังศัลยกรรมกูห้ามกินส้มตำปูปลาร้า

คือมันมันศึกษาให้มันเรียบร้อยอะครับแล้วเมื่อกินได้
อมแล้วเนาะเมื่อพร้อมแล้วทั้งกายและใจ